เพิ่มความสดใสด้วยความรักไม่ใช่ของเรานะแต่ว่าเป็นของเขานะคะ
คุณใหม่สุคลธวาคนนี้บอกเลยว่าความเซ็กซี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะเพลอเนี่ยเซ็กซี่จัดตลอดอยู่แล้วนะคะ
นี่ดูดูดูดูดูดูดูโอ้ อิจฉาไหมล่ะ อิจฉาไหมล่ะออกนอกหน้าขนาดนี้นะโอ้ยก็ยินดีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะคะคุณ
จ๊ะความรักนะคะแล้วก็เรื่องงานเนี่ยก็มีรุ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรกำลังจะมีละครให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ
และที่สำคัญงานเซ็กซี่ก็ไม่พลาดนะคะบอกเลยว่าเซ็กซี่ถี่จริง
ส่วนอัปเดตเรื่องงานแต่งนะปลายเดือนนี้ใหม่นัดวันค่ะ
แล้วก็เพราะว่าที่เจ้าสาวเนี่ยขอเปลี่ยนค่ะ

ก็จะเริ่มแต่งปีนี้อยู่แล้วแล้วก็เริ่มทำตามขั้นตอน
ต่างที่เตรียมไว้แต่ว่าคือแพลนเนี่ยเราเลือกสถานที่อะไรเสร็จแล้ว
แต่เขาจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์อีก เรื่องที่ วันวันนี้ก็มาเปิดตัวนะคะกับ
Change สองห้าหกหนึ่ง ต้องดูชุดที่ fitting fitting นี่คือแบบว่า คืออย่าใส่
มันเลยเสื้อเนี่ย คือปิดปุ๊บพี่ถอดพี่ชอตแบบอีกนิดอีกนิดอีกนิดจนแบบอ่าแทบจะไม่
เหลืออะไรแล้ว ก็เห็นชุดวัน fitting เรางงเลยนะก็เลยว่าเฮ้ย
เองเดี๋ยวเรื่องนี้เขาตามมาทุกคิวเลยค่ะ อ้าวก็ให้มาแหมนะคะเขา
เซ็กซี่มาคอนเซ็ปต์ขนาดนี้ละครเขาเนี่ยก็หายไปสักพักนึงเนาะ
แล้วกลับมาใหม่ก็ต้องแบบโชว์เซ็กซี่นิดนึงนะคะแต่เรื่องความ
รักนะอยากให้คุณใหม่ได้สมหวังจริงๆเพราะถ้าใครได้เสิร์ชทราบข่าวที่ผ่านมาใช่นะ
ทั้งไฮทรงไฮโซนักแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้ครั้ง
นี้เนี่ยมีงานแต่งสมบูรณ์จริงๆนะคะอวยพรด้วยจริงๆ